ต่อกันที่กาลิน่าประเทศไทยนะครับ

ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
เป็นปีที่ แปด และยังได้รับความนิยม

ใช้สนามฟุตบอลในละมิตกลายเป็นสมรภูมิ

มีนักร้องศิลปินดังจากเกาหลีใต้

เรียกเสียงปรบมือกันทั้งสนาม

ดับโลก บรรยากาศต้องบอกว่าสนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับสำหรับการจัดการแข่งขัน League of Legends ของวงการ e-sport นะครับไม่ต่างจากการ
ได้มีการจัดการแข่งขันและพัฒนาบุคลากรต่าง
อุตสาหกรรมเกมกันอย่างจริงจัง
ขณะที่ประเทศไทยกำลังเรียนรู้และพัฒนาบุคลากร
ที่ผ่านมาได้มีการจัดการแข่งขัน

ซึ่งในอนาคตทางการีนาประเทศไทย หวังว่าประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางในย่านภูมิภาคอา
เซียน ในด้านวงการอีสปอร์ตด้วยเช่นกัน เกมเล่นเพื่อความสนุกเด็กทุกคนเล่นเกมมีความสนุก แต่ว่าพอเกมเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเล่นกันมาก
ขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มมีการจัดการแข่งขันขึ้นมาแต่ไงว่ามีผู้เล่นที่
เก่งๆผู้เล่นเก่งๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเป็น pro player
นะครับที่มาเล่นกัน พอมี pro player ปุ๊บ ก็เริ่มมี

ก็จะมีหลายประเทศที่เข้ามาชมเข้ามาดู
Sport Tourism อย่างหนึ่งของเมืองไทยได้
อนาคตอันใกล้นี้หากทั้งภาครัฐเอกชนและผู้สนับสนุน

อาจจะได้เห็นจากเด็กติดเกมกลายเป็นโปรเพลเยอร์
และมีบุคลากรด้านเกมกันมากขึ้น
และที่สำคัญในการเป็น sport tourism อย่างเต็มตัว
ที่ทำรายได้เข้าประเทศไทยได้ด้วยเช่นกัน
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพเกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้